มวลชนคนศรัทธาแห่รอขอน้ำเหล็กไหล
ต้องบอกว่าไปกันแน่นไปกันเรือนหมื่น
คุณผู้ชมไปดูเลยบรรยากาศวุ่นวายตั้งแต่เช้า
เช้ามาปั๊บเนี่ยชาวบ้านจากทั่วสารทิศไปเข้าคิวกันดูดิ
แล้วนู่นน่ะรถจอดยาวไปนู่นน่ะแล้วดูคนนี่

ใช่จะไปเอาน้ำเหล็กไหลคุณผู้ชมครับที่บ้านของนายรินรักวง
เขาเป็นเจ้าของเหล็กไหลร้อยล้าน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่

โดยชาวบ้านเชื่อว่าน้ำเหล็กไหลช่วยรักษาโรคได้
ขณะที่เจ้าของบ้านกับญาติญาติทำยังไงล่ะ
จัดระเบียบฝูงชนด้วยการจัดบัตรคิว
คาดว่าช่วงเช้าเนี่ยห้าหมื่น
แล้วตลอดทั้งวันเนี่ยน่าจะถึงหนึ่งหมื่นคน
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห แปดสองเจ็ด
นี่เก่าโอ้โหดูสินะฮะ
วันเดียวกันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกระบี่ครับ

ที่ผ่านการปลุกเสกแล้วยี่สิบสี่ขวด

ว่ามีเชื้อแบคทีเรียมีสารปนเปื้อนอื่นหรือไม่
วันถึงจะรู้ผลนะเป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อย

ขณะเดียวกันตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ก็ส่งกำลังเข้าไปดูแลความปลอดภัย
พันธบทเอกภาสกรสนทิกุลท่านรอง

ไปหารือกับชาวบ้านนะครับแล้วก็เจ้าของบ้าน

บอกเจ้าของบ้านไอ้ที่จัดคิวอะดีนะ

เพื่อจะได้ไม่ต้องมาแออัดกันอยู่ที่นี่
ส่วนในรินเจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่ได้สร้างเรื่อง
เพื่อหลอกลวงหรือแสวงหาผลประโยชน์
แต่ที่ทำน้ำเหล็กไหลเนี่ยก็เพราะมีคนมาขอให้ทำ

จ่ายยี่สิบบาทเพื่อแลกกับน้ำเหล็กไหลสามขวดครับ

ส่วนจะมีการขอจดสิทธิบัตร
ว่าน้ำเหล็กไหลโอ้จะไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
แต่ต้องรอก่อนรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ว่ามันรักษาโรคได้จริงหรือเปล่า
บาทไอ้ดอมเรียนเก่งคิดเร็ว

คน อืม โอ้ โห แสนอะ โอ้โห เป็นแสนนะเด็ก สอง แสนอะ นั่นแหละ
แต่ว่าราคาต่อขวดเนี่ยถ้าคิดดูแล้วก็
สาม หก สิบแปด หก เจ็ด บาทก็เท่ากับ ขวดน้ำดื่มขวดนึงอะ อ่า

เดี๋ยวรอดูไม่ เกินยี่สิบเอ็ดวันรู้ว่าในน้ำเหล็กไหลมีอะไรบ้าง ค่ะ